นี้ก่อนอันนี้เป็นทุกข์ของชาวบ้านคืองานของเราเหมือนกัน ครับ
ผู้ชายคนหนึ่งแชร์คลิปเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านของตัวเองค่ะ
นอนดูทีวีสบายใจจู่มีผู้ชายแปลกหน้าเดินเข้ามา
ถือมีดดาบยาวประมาณนี้เข้ามาด้วย
คุณผู้ชมดูคลิปพร้อมกันแล้วดูซิว่าตำรวจจัดการให้หรือยังค่ะ
โอ้

ทำไมต้องถือดาบยาวสักประมาณเมตรหนึ่งได้ไหมพี่เบิร์ต

ลักษณะเหมือนไปเอาค้อนมาถือในมือไหม
ชายผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาแบบนั้นนะคะ
แล้วง้างแล้วนะ เออง้างแล้ว

แต่สุดท้ายคุณผู้ชมไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ

แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเจ้าของบ้านไม่สบายใจ
เป็นพี่เบิร์ตเป็นดอมเป็นคุณผู้ชมสบายใจไหมล่ะ

เออนี่แหละค่ะ
เราถึงต้องนำเสนอข่าวนะฮะ
เจ้าของบ้านเนี่ยนำคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ

เขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกปลอดภัยแล้วละหนึ่ง
แล้วถามด้วยใครที่รู้กฎหมายบ้าง
ผมจะเอาผิดกับผู้ชายคนนี้ยังไงดี
นี่ค่ะเรียนอ่านโพสต์ของเขาให้ฟังก็ได้คุณผู้ชม อ่า
โปรดช่วยชี้แนะด้วยครับใครรู้เรื่องกฎหมาย
ตามลำพังลูกเมียของผมไม่กล้ามาหาที่บ้าน

กลัวมาพังของขายลำพังลำบากมาก
คือลำพังจะขายของก็ลำบากมากอยู่แล้วนะคะ
รู้สึกไม่ปลอดภัยกับคนคลั่งแบบนี้
โปรดพิจารณาประชาสัมพันธ์หรือฝ่ายตำรวจดำเนินการด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
เวลาแปดนาฬิกาสิบนาทีที่จังหวัดกาลสิน
คุณผู้ชมดูนะคะอันนี้ออกมานอกบ้านแล้ว
เจ้าของเรื่องก็คือชื่อว่าคุณวิศนุโพกุศรีอายุสามสิบแปดปีนะคะ

ผู้ก่อเหตุมีศักดิ์เป็นน้าของตัวเอง
เอ้าคนกันเอง ก่อนเกิดเหตุการณ์ในคลิปนี้นะคะ
เขาเล่าบอกว่าได้ทะเลาะกับลูกเมีย
ส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้าน จึงเข้าไปเตือน
แล้วก็ขู่ไปว่าหากไม่หยุดจะแจ้งตำรวจ
คู่กรณีก็ท้าทายกลับบอกว่าให้แจ้งความเลย
ก็เลยแจ้งไปจริงแต่ตำรวจมาตรวจสอบในวันถัดไป
แล้วก็กล่าวตักเตือนผู้ก่อเหตุเท่านั้นเหรอคะ
ทีนี้ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นสาเหตุ
ที่ทำให้ผู้ก่อเหตุไม่พอใจ
ก็เลยถือมีดเข้ามาจะทำร้ายถึงในบ้าน
รู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะไม่รู้ว่าจะเข้ามาอีกตอนไหน
พอไปแจ้งความกลับทำได้เพียงลงบันทึกประจำวันเท่านั้น
ลงบันทึกประจำวันคุณผู้ชมประเด็นนี้สำคัญ
ลงบันทึกประจำวันกับการแจ้งความคนละเรื่องนะคะ ครับ
ลงบันทึกประจำวันไม่มีผลต่อการดำเนินคดี
เขาบอกแบบนี้ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดี
กับคู่กรณีให้ถึงที่สุดค่ะ ซึ่งผมก็มองว่าในความปลอดภัยของครอบครัวผมเนี่ย มัน
ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะคุณวิศนุบอกว่า

ตัวคุณวิศนุไปเตือน
เพราะผู้ก่อเหตุเนี่ยทะเลาะกับลูกกับเมียเสียงดังรบกวนชาวบ้าน
ไปเตือนน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ชายคนก่อเหตุ
ไม่พอใจ เออ ไม่พอใจหรือเปล่านะคะ อะคุณวิษณุบอกว่าฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะคะให้ระมัดระวังเพื่อนบ้านแบบนี้อันตรายเข้ามาจะทำร้ายร่างกายถึงในบ้านเราเลยนะคะนี่ขนาดว่า
ญาติกันยังทำได้ขนาดนี้
ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่รู้จักกัน
อาจจะเลือดตกยางออกหรือเปล่า